ราชกิจจานุเบกษาประกาศราคาน้ำมันดีเซลใหม่ครับมีผลตั้งแต่หลังเที่ยงคืนนี้ที่ผ่านมาทำให้เช้าวันนี้น้ำมันดีเซลลดลงสองบาททุกชนิดราคาครับโดยพรีเมียมดีเซลเนี่ยเหลือลิตรละ สี่สิบบาทยี่สิบสี่สตางค์อันนี้เป็นพรีเมียมดีเซลนะส่วนดีเซลชนิดอื่นราคาเท่ากันที่ลิตรละยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ครับแต่ผู้ใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินโซฮอล์ยังต้องรอไปก่อน
โดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าจะมีนโยบายลดราคาน้ำมันเบนซินในเร็วๆนี้ส่วนจะลดในรูปแบบใดอยู่ในช่วงการเตรียมการครับซึ่งท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์บอกว่าจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ ส่วนเรื่องนี้สำหรับนักเรียนนักศึกษาครับโดยกองทุนเงิน
จากเดิมเนี่ยกำหนดไว้ สี่หมื่น ล้านบาทก็เป็น สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทครับเพื่อรองรับนักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมจากเดิม หกแสนสี่หมื่น รายเพราะมีผู้ยื่นขอกู้ยืมเพิ่มขึ้นกว่าประมาณการกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน โดยกยศยังเตรียมของงบเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับเพื่อสำรองสภาพคล่องในการปล่อยกู้ทางการศึกษาและเตรียมจะนำร่องให้กู้ยืมหลักสูตรอาชีพระยะสั้นคาดว่าจะเริ่มให้กู้ได้เร็ว
ที่สุดในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะปล่อยกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาท ปลอดชำระหนี้นาน สอง ปี และกำหนดให้ชำระหนี้อีก สอง ปี ผู้ต้องการกู้ยืมก็ติดต่อที่สำนักงานกยศได้เลยนะครับ
และเรื่องนี้น่ายินดีจริงๆ คุณผู้ชมสำหรับคนไทย โดยที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบห้า ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย รับรองให้เมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่สี่ของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันไทยมีแหล่งมรดกโลกทั้งสิ้น เจ็ด แหล่งครับ โดยเมืองโบราณศรีเทพมีอายุเก่าแก่ถึงสมัย
สตร์และเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมทวารวดีที่โดดเด่นกว่าเมืองในยุคเดียวกันและมีรูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมที่ได้รับการยอมรับในศิลปะสกุลช่างสีเทพการขึ้นทะเบียนเมืองโบราณสีเทพเป็นมรดกโลกก็จะได้รับความร่วมมืออนุรักษ์ฟื้นฟูและปกป้องแหล่งมรดกทรงคุณค่าให้อยู่ตลอดไปครับ